ตอนนี้นะคะคนไทยทั้งประเทศกว่า หกสิบ ล้านคน
ก็กำลังคาดหวังแล้วก็รอคอยเรื่องของการฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิดสิบเก้าเหมือนกับประเทศอื่นนะคะ
แต่จากการไปตรวจสอบสถิติการฉีดวัคซีนที่ผ่านมาในประเทศไทย
สองเดือนแล้วปรากฏว่ายังฉีดได้ไม่ถึงหนึ่งแสนคน
ก็เลยมีคำถามตามมาว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกอย่างมันถึงได้ล่าช้านะคะ

ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นวันแรกที่วัคซีนโควิด สิบเก้า
ถูกนำมาฉีดให้กับคนไทยกลุ่มแรกที่อยู่แนวหน้าและเป็นกลุ่มเสี่ยง
ซึ่งผู้นำประเทศพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ให้เหตุผลว่าการฉีดวัคซีนนี้
หวังที่จะกรอบกู้ความเชื่อมั่นของการระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
ผ่านมา ห้าสิบสี่ วันที่วัคซีนถูกส่ง
และกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆตามแผน
ของกระทรวงสาธารณสุขที่ตั้งเป้าเอาไว้ในระยะเร่งด่วน
ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อย
จะกระจายไปให้ได้สิบจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
พื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ที่มาถึงประเทศไทยรัฐบาลจัดสรรให้กับห้ากลุ่มเป้าหมายก่อน
นั่นก็คือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ทหารตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประชาชนผู้ที่มีโรคประจำตัว
และผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
รวมถึงกลุ่มสุดท้ายนั่นคือประชาชนในพื้นที่ระบาด
อย่างสมุทรสาครบางแคร์และทองหล่อ
ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าล่าสุด
มีผู้ที่ฉีดวัคซีนไปอย่างน้อยหนึ่งโดส ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า คน
ฉีดวัคซีนครบสองโดส เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบห้า คน
คิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรไทยเท่านั้น
ซึ่งถือว่าน้อยและต่ำมากหากเทียบกับอีกหลายประเทศ
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เพราะถ้าไปดูข้อมูลของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ทั้งประเทศสิงคโปร์อินโดนีเซียกัมพูชามาเลเซียลาวฟิลิปปินส์
ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนมากกว่าประเทศไทย
วันนี้ประชาชนจึงตั้งคำถาม
จะเข้าถึงประชาชนเมื่อไหร่หรือจะตกไม่ทั่วฟ้า
โดยเฉพาะกลุ่มประชาชนที่ทำงานอาชีพเสี่ยงสูง
ที่ต้องพบปะกับผู้คนตลอดทั้งวัน
วันนี้จึงเริ่มมีคำถามว่า
วัคซีนที่นำเข้ามามันน้อยไปหรือไม่

เห็นมาถึงประชาชนรากย่าเลย อาจจะคนมีตังค์ได้ฉีดคนจนยาก ไม่เห็นมีมาเลยไม่เห็นมีมาประกาศว่าประชาชนเราไปฉีดไม่มี
ไม่มี ยังรออยู่แต่ยังรออยู่ รอรออย่างมีความหวังไหม ไม่มีความหวัง
ยังรออยู่นะคะถ้าถ้าได้ผลเราก็จะอยากอยากอยู่เหมือนกันค่ะ

นั่นน่ะสินั่นน่ะสิมันจะถึงเราไหม

ทำไมเขาไม่ให้ เขาน่าจะเอามาให้หน่วยงานของพวกพี่เนี่ยอย่างพวกพี่

เราไม่รู้ว่าใครจะมีหรือไม่มีอะไรอย่างนี้
ไม่อยากจะพูดบางกลุ่มไม่น่าจะได้เลยนะ

มันไม่ถึงเราแน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้
อีกอย่างเราก็คือหาเช้ากินค่ำ
เราจะมีตังค์ที่ไหนไปซื้อวัคซีนแพงใช่ไหมคะพี่

ปัญหาที่ส่งผลให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นว่าวัคซีน
จะตกไม่ทั่วฟ้าอาจจะมาไม่ถึงคนรากย่า
เพราะที่ผ่านมาร่วมจะสองเดือนแล้ว
แต่วัคซีนโควิด สิบเก้า เพิ่งจะเข้าถึงประชาชนไปไม่ถึง หนึ่งแสนคน
คำถามจึงถูกโยนกลับไปหารัฐบาลหลายต่อหลายครั้ง
โดยเฉพาะการระบาดล่าสุดที่ล้วนแวดล้อมใกล้ตัวคนในรัฐบาลแทบทั้งสิ้น
ส่งผลไปถึงความเชื่อมั่นความรู้สึกไม่ปลอดภัยของคนไทย
แม้ว่าผู้นำประเทศจะออกมาประกาศว่า
สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนไทยกว่า หกสิบหก ล้านคน
จะได้ฉีดวัคซีนครบถ้วนก็ตาม
แต่สิ่งที่ผ่านมาย่อมสะท้อนให้เห็นถึงความผิดพลาด

รวมถึงแผนบริหารจัดหาวัคซีนให้กับประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน